เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ ฉีกครับคุณผู้ชมฮะฉีกครับ
กล้ามเนื้อฉีกกับเบิร์ตไม่ใช่ฮะ

เออจังหวะที่โน้มตัวลงไป

ฉีกปุ๊บสะดุ้งนิดนึงด้วยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคุณเบนส์
เป็นแดนเซอร์ตัวเอกของ
คุณเอกชัยศรีวิชัยเลยนะครับ

ธันวาคมที่ผ่านมาพี่เอกชัยศรีวิชัย
ร้องเพลงอะไรล่ะเพลงนี้ชื่ออะไรนะ

เบนส์นะฮะแดนเซอร์ตัวเอกนะครับ
ก็เกิดจังหวะที่จะต้องแอบเขินกันเล็กนะ
ไม่ต้องปิดแล้วตอนนี้เขาเห็นกันแล้วเมื่อกี้
ปิดทำไมนะฮะนี่แหละ